เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันกีฬาและการแข่งขันเต้น
แต่ไม่ใช่งานกีฬาสีของเด็กค่ะ
คราวนี้เป็นการจัดงานของครูแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนต่างของจังหวัดฉะเชิงเทรา
บอกเลยว่างานนี้เนี่ยออกลีลาดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้น้องหนูนักเรียนเลยนะคะ
แม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนอบอ้าวขนาดไหนไม่มีหวั่นค่ะใส่เต็มไม่ยั้งเลยค่ะ
ครับ

เมื่อสักครู่นี้ลีลาในการเตะปี๊บเนี่ย

แต่ที่จะบอกคือเมื่อสักครู่แบบเตะปี๊บนี่น่าจะไปแข่งระดับโลกนะ
ติดแบบไกลคือบรรจุกีฬานี้ไปเลยใช่ไหม
คือดิฉันอยากรู้ว่าการแข่งขันเตะปี๊บเนี่ย
จากเขาจะวัดระยะทางความไกลแล้ว

มันเสียงดังที่สุดแล้วก็เตะไปไกลที่สุด
แล้วถ้าแข่งระดับโลกจริงผมว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก

ปิดหน้าปิดตาเด้งซ้ายเด้งขวากันไปแบบนี้ก็คือ
คณะครูแล้วก็บุคลากรโรงเรียนต่างในจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็มีการออกลีลาเชียร์กีฬากันที่สนามโรงเรียน
ชำป่างามวิทยาคมค่ะในการแข่งขันราชพฤกษ์เกม
สร้างความรักสามัคคีในหมู่คณะและบุคลากรทุกระดับ
ในเขตพื้นที่การประถมศึกษาเขตสองนะคะ
แข่งขันกีฬาครั้งนี้มีผู้บริหารสถานศึกษา
ข้าราชการครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา
จาก เจ็ด อำเภอในเขต สอง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนค่ะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานคึกคักแบบที่เห็นนี้

ปกติแล้วเราเห็นแต่นักเรียนนะ
โดยเฉพาะการแข่งขันต่อไปก็คือการแข่งขันเตะปี๊บนั่นเอง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการแข่งขันเตะปี๊บนี้นะคะ
มีผู้บริหารสถานศึกษาทุกแห่งเข้าร่วมการแข่งขัน
ก่อนที่เขาจะลงสนามเขาต้องมีการทำยังไงรู้ไหม

งั้นกล้ามเนื้อฉีกขาดกันนี่นี่
วอร์มร่างกายก่อนแล้วก็ต้องมีการนวดค่ะ
เหมือนนักมวยเลยเนาะนวดก่อน

เออนั่นสิ คือนวดต้องนวดขา
คนเราจะออกกำลังกายเนี่ยทุกส่วนมันจะต้องแบบมีการขับเคลื่อน
นี่ไงเห็นไหมคุณเขานวดขา เออ นี่
ทุกส่วนแหละเริ่มจากไหล่ลงมาก่อนนะนวดขาด้วยนะ
กล้ามเนื้อสเตรชิ่งกันก่อนอะไรประมาณนี้ นี่นี่มีหมุนข้อเท้า ข้อเท้า
หมุนข้อเท้าวอร์มร่างกายตามปกติแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ครับ เส้นไม่ยึด
ส่วนผลการแข่งขันเรามาดูกันนะคะ
นายปรีชาสวกุลผู้อำนวยการโรงเรียนชำปางามวิทยาคม
ผู้ที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
เตะปี๊บได้ไกลถึงยี่สิบเมตร
เป็นผู้คว้าชัยชนะไปครองค่ะ

เกินเกินเขตที่เขาตั้งไว้อีกนะ
คุณชนะเตะปี๊บกับเตะฟุตบอลในหลักการเดียวกัน
เห็นรอยเมื่อสักครู่เนี่ยนะผมบอกเลยว่าภรรยาที่บ้านได้เห็นแล้วมีหนาว
มีร้อนหนาวเหมือนกันแหละบอกเลย แล้วมันเห็น
ปี๊บกับเตะฟุตบอลนี่มันหลักการเหมือนกันไหมคุณชนะ
แต่แข่งอย่างนี้มันไม่จำเป็นต้องทิศทางหรอกครับ

บอลมันต้องมีน้ำนงน้ำหนักด้วย

ก็มีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ